ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะที่นนทบุรีเนี่ยแม่ช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยกันแล้วกัน

มีพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรี เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะ
บอกว่าคือความจริงเนี่ยเรื่องนี้เคยบอกเจ้าอาวาสไปแล้ว
เจ้าวาดก็เรียกพระลูกวัดรูปนี้ไปตักเตือนแล้ว ค่ะ
แต่ไม่หยุดพฤติกรรมสักทีนี่ตีสามกว่า
ตีสี่ร้านค้าตรงนี้เป็นร้านค้าใกล้ใกล้วัดเหมือนกับมาเช่าที่วัดขายของ

เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงนะฮะแต่พระรูปนี้เนี่ยออกมาอย่างนี้กลางดึกทุกคืน
ถามว่ามาทำอะไรมาช่วยศรีกาจัดร้านเตรียมเปิดขายของอืม
อ่านี่นะฮะ แล้วช่วงกลางวันก็จะมานั่งอยู่ที่ร้านตรงนี้ ค่ะ
บางทีเนี่ยรู้ว่าตรงไหนมีกล้องวงจรปิด
ก็จะไปปิดกล้องวงจรปิดที่ถ่ายมาตรงร้านตรงนี้ด้วยหลังจากรู้ว่ามีพระในวัดเนี่ย
แอบถ่ายพฤติกรรมเอาไว้ แล้วก็ยังบอกว่า ช่วงเย็นเย็นค่ำ
ชอบไปนั่งกินเหล้าอยู่ข้างกุฏิอีก เอ๊ะ เปิดเพลงเสียงดังก็มี
นี่นี่ที่เห็นปีนเนี่ยคือปีนขึ้นไปเพื่อที่จะเหมือนกับ
ไปทำอะไรกับกล้องวงจรปิดของวัดอืมอ่านี่แหละฮะ
บอกพระกับศรีกาคู่หนึ่งทำตัวไม่เหมาะสม เย็นค่ำกลางดึกไปหา
ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้งนี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ออกมาตั้งแต่ตีสองกว่า
มาเปิดร้านค้าให้ศรีกาก็มี นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยไปที่วัดศรีราชนะครับอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ได้คุยกับพระเจ้าของคลิปก่อนค่ะอ่าพระเจ้าของคลิป
นี่คือพระอามนะฮะท่านอายุสามสิบสองปี
ท่านบอกว่าพฤติกรรมของพระในคลิปเนี่ยความจริงเนี่ย ทางเจ้าอาวาสวัดเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ เรียก
ไปว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดสักทีนะความจริงไม่ได้อยากมีปัญหาขัดแย้งกับพระในคลิป
แต่ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในทางสงฆ
อืมมันจะทำให้เกิดโอ้โห
เสียงติฉินนินทาของญาติโยมแล้วไม่เป็นผลดีกับพระพุทธศาสนา
พอจัดการตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาว่า
มีการโพสต์ น้องก็เลยให้เหตุผลว่า
ในเมื่อเขาไม่ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิด
เหมือนเป็นการประชามติขึ้นมาว่าเนี่ย
สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ

ได้ยินจากปากของตัวพวกเขาเอง
และด้วยที่ว่าเขาพูดตรงหน้ากุฏิเนร
ถ้าไปพูดใส่กับพวกเด็กอย่างนี้
ก็บอกว่าเนี่ยไปพระอย่างเงี้ย
ให้พวกเอาปืนยิงยิงให้ดิ้นเลย
ก็อย่างนี้มันก็หลายครั้งแหละที่กลับมาคำพูดพวกนี้
คือพระอามบอกว่าที่คลิปได้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ย

ให้โลกให้ญาติโยมช่วยติเตียนหน่อย

คือเรื่องเปิดเพลงเสียงดังดื่มเหล้าข้างกุฏิอันนี้เราไม่เห็น

ค่ะอ่าเรื่องที่ว่าพอรู้ว่าโอ้โหถูกแอบถ่ายกล้องวงจรปิดไปฟ้องเจ้าอาวาส
มีคนมาขู่บอกจะเอาปืนมายิงพระเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามีอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
นะฮะขณะเดียวกันเรื่องไปช่วยศรีกาตั้งร้าน
กลางดึกกลางดื่นกลางวันก็ไปนั่งอยู่ที่ร้านเขาเนี่ยอันนี้อันนี้มันเห็นในคลิปในกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเจน เราก็เลยได้คุยกับพระโหน่งนะฮะพระโหน่งคือพระที่อยู่ในคลิปนะครับ
นี่ฮะที่ว่าจะปีนขึ้นไปเมื่อกี้มันมีหลายคลิปอะจะไปปิดกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้นะฮะ
พระบุญชูอภิปุญโยหรือพระโหน่งนี่อายุห้าสิบเก้าปีพระลูกวัดศรีราช
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี พระโหน่งบอกว่าโอ้ยคลิปที่เห็นเนี่ย
รัชพร มันสองปีแล้ว อ่าแล้วเจ้าอาวาสก็เรียกอาตมาไปตักเตือนแล้ว ค่ะ อ๋อคลิปเก่า
แต่พระอามบอกว่าก็นี่ไงคลิปมันถึงแชร์ตอนนี้

เพราะเจ้าอาวาสเรียกไปตักเตือนแล้วนี่ยังทำอยู่เลยทุกวันนี้

เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านเอาไปนินทา
ขณะเดียวกันเนี่ยคำถามก็คือว่า
ทำไมต้องไปช่วยเขาจัดโรงจัดร้านไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับที่ร้านเขาตรงนั้น
โหน่งบอกว่าเนื่องจากรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับสามีของเจ้าของร้าน
ตั้งแต่สามีเขายังไม่เสียชีวิต
ทีนี้พอสามีเจ้าของร้านเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยไปช่วยเขาเก็บกวาดเช็ดโต๊ะเช็ดถูเตรียมร้านต่าง
ก่อนที่เขาจะเปิดร้านเขาจะมาเปิดร้านที่นี่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่วัด
แล้วก็แม่ปกติอัตมาเนี่ยต้องตื่นเช้าอยู่แล้ว
ต้องมากวาดลานวัดทุกเช้าอยู่แล้วเวลาตีห้า
งั้นตีสามตีสี่ก็เลยออกไปช่วยเขาเช็ดโต๊ะเตรียมร้าน
ยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ความสนิทอะไรลึกซึ้งเป็นการส่วนตัวกับ

แล้วที่ว่ามีการข่มขู่จะเอาปืนมายิงพระอามที่เผยแพร่คลิป
พระโหน่งบอกอัตมาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดนะ
แต่ยืนยันว่าตั้งแต่บวชมายี่สิบสองปียี่สิบสองพันศาเนี่ย

คลิปที่ออกมาเนี่ยนานแล้วใช่ไหม นานนานแล้ว ที่ว่าไปปิดกล้องไปทำภาพอะไรกล้องอะนะเอากล้องออกเพราะอะไร แล้วเอาภาพไปปิดกล้อง เพราะอะไรฮะหลวงพี่ ไม่ได้เอาออกไม่ได้เอาออก ภาพภาพปิดเฉย ๆเพราะเพราะไม่

ไปจัดร้านอะไม่อยากให้ ให้เขาเห็น ในด้านความ
พันธ์อะไรยืนยันว่าไม่มี รู้จักกันมานานใช่ไหม ไม่มีไม่มี นานนานโขแล้วนานเป็นสิบกว่าปีร่วม จะร่วมยี่สิบปี
ไม่มีสาบานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ทั้งอาวุธปืนทั้งยาเสพติดอะไรไม่เคยมี
บอกว่ารู้จักกันมานานตั้งแต่สามีเขายังไม่ตาย

เดี๋ยวฟังทางแม่ค้าที่อยู่ในคลิปก่อนนะเจ้าของร้านเนี่ย
อายุหกสิบปีนะครับเจ้าของร้านบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
สนิทสนมอะไรกับพระโหน่งขนาดนั้นอะไรแน่นอน
โหน่งมาช่วยเช็ดโต๊ะนะมาช่วยเตรียมร้าน
ก็เพราะรู้จักกันมานานหลังจากที่มาขายของตรงนี้
มาจ่ายค่าเช่าวัดมาเช่าที่ขายของ
ถามอีกทียืนยันว่าเราไม่เคยเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวอะไรกับพระนงเลยนะไม่ได้มีแม้แต่ทางอะไรเลยนะ ไม่ อ่าคือเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรก็ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก
แต่ว่าพระโหน่งต้องต้องไม่ไปอย่างนี้แล้ว
ผมว่านะคืออย่างนี้

ไม่ใช่กิจของสงฆ์พูดง่ายไม่ใช่กิจของสงฆ์

ตอนสามีเขาอยู่สามีเขายังไม่ตาย
ได้ไปช่วยอย่างนี้เป็นกิจวัตรหรือเปล่า
สามีเขาตายเนี่ยยิ่งต้องไม่ไปใหญ่นะ
เพราะว่าพระกับศรีกาต่อให้เป็นที่
แบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เป็นร้านค้า
ฟงติดไฟแต่มันก็ไม่ควรไป
อย่าไปเลยนะอย่าไปเลยเอาเวลาที่บอกว่า
อัตมาต้องตื่นเช้าไปกวาดลานวัดอยู่แล้ว

ตีสามก็ออกมาช่วยเขาจัดร้านอะไรอย่างนี้ก็
ก็ตื่นมาก็กวาดลานวัดตั้งแต่ตีสามไปเลย

อืม อ่า

ฉันน้ำปานะน้ำชากาแฟอะไรก็